ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุมความรักระยะนี้จะพบคนที่ถูกตาถูกใจเข้ามาเกี่ยวข้องหลายราย
แต่อย่าด่วนตัดสินใจรับรักรับสัมพันธ์เพราะอาจเข้าไปเป็นมือที่สามของคู่รักบางคู่ก็ได้
ขอให้รอจังหวะดีๆในเดือนมิถุนายนน่าจะดีกว่า สุขภาพระวังปัญหาเกี่ยวกับความเครียด
รื่องงานให้ระวังโรคประสาททั่วๆไปนอนหลับไม่สนิทกระวนกระวายระวังเรื่องเกี่ยวกับฟืนไฟความร้อนหรือถูกโจรกรรมแม้อยู่ในบ้านเรือน
การเงินญาติพี่น้องบางคนที่หายหน้าไปนานจะนำโชคดีหรือผลประโยชน์ทางทรัพย์สินมาให้
มีโอกาสได้เงินจากการเจรจา ส่วนรายจ่ายก็เพื่อดูแลสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ หรือการซ่อมแซมยานพาหนะ
การงานเกณฑ์ชะตาในอาชีพกำลังก้าวไปข้างหน้าแม้จะช้าแต่ก็เพิ่มความมั่นคงยิ่งขึ้น
มีโอกาสจะได้เปลี่ยนตำแหน่งให้มีความรับผิดชอบสูงขึ้น
ถ้าทำอาชีพอิสระก็จะพบช่องทางขยายงานให้กว้างยิ่งขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์